ราวน่ารักของบรรดาสัตว์เลี้ยงกันดีไหมคุณ
ไปดูเรื่องของเจ้าสุนัขตัวหนึ่งคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเป็นหมาที่ทำดีทำดีแบบนี้

ให้ดูอีกที
นี่หมาทิ้งขยะเป็นที่

โยนทิ้งนี่อายเลยนะ เป็นไง

ไม่ธรรมดาจริงครับน่ารักน่าเอ็นดูมาก
ที่โพสต์เอาไว้นะฮะแล้วก็ระบุข้อความว่า
ตอนแรกเราก็นึกว่าจะมาคุยเคลียร์ที่ไหนได้
คาบขวดน้ำมาทิ้งแม่แสนรู้จริง

เห็นคลิปนี้แล้วก็มีแต่คนมาชื่นชมในความน่ารักแสนรู้ของเจ้าสุนัขตัวนี้นะ
อีกทั้งยังบอกอีกว่าใครไม่ชอบทิ้งขยะลงถัง
ดูน้องเอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
ใครทิ้งไม่ลงถังอายนะ
เอ้านี่แล้วก็มีชาวเน็ตนะเขายังบอกอีกว่า
เอางี้ละกันไปสืบเสาะเลยอยากรู้จริงไอ้สุนัขตัวนี้มันอยู่แถว
เขาก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้
บอกว่า ไอ้สุนัขตัวนี้นะจะนอนอยู่แถวบริเวณสวนหลวงร. อ๋อ
จริงน้องเขามีเจ้าของ

เป็นคุณตาท่านหนึ่งที่ขายขนมอยู่ข้าง

แล้วทีนี้เจ้าของก็คงจะสอนมาดีนะ
ดิฉันว่าเจ้าของสอนแหละว่าให้คาบไปทิ้งในนี้

วิธีจะทิ้งขยะเนี่ยก็ต้องคาบแล้วก็ไปทิ้งไว้ในขยะ
ถ้าเกิดใครทิ้งขยะไม่ลงถังนี่อาย

บอกเลย คุณผู้ชมไปดู